วันนี้เริ่มต้นปีใหม่เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วจะมีการเปิดให้ประชาชนทดลองนั่งเรือเฟอร์รี่
ข้ามอ่าวไทยจากพัทยาไปหัวหินเป็นวันแรก แต่ว่าน่าเสียดายมาก
ประชาชนก็ไปรอกันจำนวนมากแล้วก็ได้ขึ้นเรือจริง
แต่ไปเจออุปสรรคจากคลื่นลมแรงก็เลยทำให้ต้องงดการเดินเรือไปยังหัวหิน
จนถึงวันที่ สี่ มกราคมนี้นะคะ ไปติดตามจากรายงานค่ะ
รี่ข้ามอ่าวไทยจากพัทยาไปหัวหินเที่ยวปฐมฤกษ์ที่จะให้บริการฟรีเป็นของขวัญปีใหม่ ส่วนใหญ่มารอกันตั้งแต่ก่อนเวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ ผู้โดยสารทุกคนจะต้องใช้บัตรประชาชนหรือพาสปอร์ต ลงทะเบียนเพื่อขึ้นเรือ Royal One ของบริษัท Royal Passenger Liner ผู้ได้รับใบอนุญาตเดินเรือโดยสารเส้นทางพัทยาหัวหิน
แต่สำหรับการให้บริการจะรับผู้โดยสารเพียง สามร้อยยี่สิบ คนต่อเที่ยวค่ะ
หลังออกเดินเรือพบคลื่นลมแรงทำให้กัปตันตัดสินใจปรับแผนการเดินเรือแค่อ้อมเกาะล้าน
จากเดิมที่ต้องเดินเรือไปหัวหินระยะทาง หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเมตร
ส่วนผู้โดยสารรู้สึกผิดหวังที่ไปไม่ถึงหัวหินค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ทดลองนั่งเรือเฟอรี่ลำนี้
อ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
เพื่อรักษาความปลอดภัยจึงต้องงดเดินเรือไปหัวหินจนถึงวันที่ สี่ มกราคมนี้ค่ะ
จากเดิมตามแผนจะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการฟรีระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มกราคม
เราตั้งใจจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะครับ
แต่ทีนี้ว่าเนื่องด้วยสภาพอากาศมันไม่อำนวย
เราก็คือหาทางออกที่อีกแบบหนึ่งก็คือเมื่อทุกท่านมาพร้อมแล้ว
เราก็เชิญทุกท่านขึ้นเรือสัมผัสบรรยากาศนะครับ แล้วก็กลับมา
เพราะว่าเราไม่สามารถข้ามอ่าวไปได้จริงนะครับ

ช่วงนี้ประชาชนสามารถสัมผัสประสบการณ์นั่งเรือเฟอรี่ได้
จากท่าเรือแหลมบาลีไฮไปชมรอบเกาะล้าน
และในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้
บริษัทมีกำหนดเปิดตัวการเดินเรือข้ามอ่าวไทยอย่างเป็นทางการ
ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวอาจจะมีมรสุมอีก
ทำให้ต้องติดตามสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
สำหรับค่าโดยสารกำหนดเพดานราคาสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
หากมีผู้โดยสารขั้นต่ำร้อยละหกสิบต่อเที่ยวก็จะมีรายได้คุ้มทุน
เฟอรี่ข้ามอ่าวไทยจากพัทยาไปหัวหิน
จะเปิดให้บริการโดยคิดค่าโดยสารตามปกติในวันที่ สิบหก มกราคมนี้
กรมเจ้าท่าแนะนำนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางด้วยเรือเฟอรี่ในช่วงนี้
ควรจะวางแผนเผื่อเวลากรณีฉุกเฉินไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน